อุบัติเหตุหรือเป็นความตั้งใจ

โอ้โหเหมือนกับแบบตบไปใส่มอเตอร์ไซค์

มอเตอร์ไซค์น่ะล้มอยู่กลางถนนแบบนี้นะคะเนี่ย

กับรถวีออสสีบรอนทองคันนี้
เขาขับมานะที่แรกขับตามหลังมอเตอร์ไซค์อยู่
แล้วเหมือนกับไล่บี้มอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะคุณ
จู่พยายามออกขวามา
แล้วพอถึงมาถึงจังหวะนี้ปุ๊บ
หักซ้ายนิดนึงแล้วก็ไปเลยค่ะ

ภาพจากกล้องหน้ารถจับภาพเอาไว้ได้นี่กล้องที่
รถคันที่ติดกล้องเนี่ยเบรกทันนะ

จุดตรงนี้อยู่ตรงถนนวิภาวดีรังสิตค่ะ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้ฝั่งคนเจ็บก็คือฝั่งมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียล
บอกหมายเลขทะเบียนหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

คระคังชเชอสองเจ็ดเจ็ดห้ากรุงเทพมหานครค่ะ
ถามว่าตอนนี้พี่มอเตอร์ไซค์อะ

ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันแล้ว

เพราะว่าเขาเหมือนกับกระดูกหัวแม่เท้าร้าว

เห็นแบบนี้รู้เลยรถเก๋งตั้งใจตบ
แต่ว่าก็ต้องตามตัวมาให้รับผิดชอบให้ได้นะคะ
อยากรู้ด้วยว่าก่อนหน้านี้มีเหตุการณ์อะไรนะคะ